ก็เพราะว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ไปทำร้ายคนที่เบี้ยวค่ายาเสพติด
ก็สืบเนื่องมาจากคดีที่วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปี
เรสบ้านตูมถูกกลุ่มผู้ต้องหาทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ต้องหาที่จับได้เนี่ยก็สารภาพ

ใช่ เออไอ้แก๊งนี้เนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่มาจากไหนอะไรยังไง
ทีนี้มันก็เลยมีหลายคลิปออกมาต่อเนื่อง
ก็เป็นขบวนการเทพบุตรโซโลนี่แหละ
ที่จ้างให้ไปทำร้ายร่างกายคนที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
แล้วก็ไปโยงกับแก๊งมันทุกเม็ด
ใช่บอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเหมือนกับเขาแบ่งพื้นที่แบ่งโซนในการควบคุมเรื่องของการกระจายยาเสพติด
วิธีกงวิธีการเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับตอนนี้ยังจับไม่ได้นะยังไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แต่วันนี้มีความคืบหน้าและที่สำคัญก็คือมีอดีตลูกน้องที่เคยทำงานให้กับเทพโซโล
หรือว่าเทพบุตรโซโลส่งคลิปมาให้กับไทยรัฐทีวีแปดคลิป
บอกว่าเนี่ยผมเคยทำงานให้เขาแล้วก็ที่สุดก็ถูกหักหลงหักหลังอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนหนึ่งในคลิปนี้ที่เขาส่งมาให้เรานะครับ
รื่องพี่ ผมไม่รู้เรื่องครับ ผม นี่เขา รู้เรื่องใช่ไหม เอามือครับ

ยกมือขอโทษเขา ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ต่อไป
ผมไม่ทำอีกแล้วพี่ ห้าสิบครับ บิดค่าเท่าไหร่ แล้วไม่

ฆ่ามึงเนี่ย ครับ ฮะ ขอโทษครับ.
โทรศัพท์มึงอยู่ไหน เอาโทรศัพท์มาดิ ฮะทำไม ฮะมึงรู้จักไหม สายบิดนี่มึงกูนักล่าสายบิดมึงรู้จักไหม นี่ฮะคือในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็จะเห็นชัดเจนว่ามีคนที่ถูกทำร้าย
มีคนที่ไปทำร้ายเขาและมีคนถ่ายคลิป

เพราะว่าเป็นวิธีการของไอ้แก๊งนี้มันนะครับ
คลิปนี้นะครับเป็นชายวัยรุ่นเครือข่ายค้ายาเสพติด
ของผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเทพบุตรโซโล
ถูกทำร้ายร่างกายอย่างป่าเถื่อนนะบังคับแก้ผ้าด้วยเตะถีบกระทืบจนเลือดอาบอะนะครับ
มีการต้องยกมือไหว้ขอโทษพี่เทพหลังจากไปเบี้ยวค่ายาเสพติด
เหมือนกับเรสบ้านตูมที่ถูกซ้อมจนเสียชีวิตที่ขอนแก่นเลยนะครับ
คลิปนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับมาจาก
ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นอดีตลูกน้องของเทพบุตรโซโล
เขาส่งคลิปมาให้เราทางเพจของไทยรัฐทีวีแปดคลิปนะครับ
โดยอดีตลูกน้องของเทพบุตรโซโลคนนี้ยังบอกว่า
เขามีโฉมหน้าของเทพบุตรโซโล
ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อว่าตาน
ในวงการค้ายาเรียกว่าพี่เทพ นอกจากนี้ยังระบุว่า
ชายที่ถืออาวุธสงคราม เขามีโฉมหน้าที่มาเปิดเผยกับเราด้วยนะ
เขาบอกว่าชายที่ถืออาวุธสงครามก็คือเทพบุตรโซโล
นี่ฮะอดีตลูกน้องของเทพบุตรโซโลคนนี้ยังบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขารู้จักประวัติและเรื่องราวของเทพบุตรโซโลทุกอย่างดี
เพราะเคยทำงานให้ก็คือตามทวงหนี้พวกที่เบี้ยวค่ายาเสพติด
เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้คือเทพบุตรโซโล เมื่อก่อนอยู่เพชรบูรณ์ชื่อตาน
แต่ในวงการค่ายาชื่อพี่เทพเขาเคยทำงานให้กับผู้ชายคนนี้
คอยตามทวงหนี้พวกเบี้ยวค่ายาเสพติดตามพื้นที่จังหวัดต่าง
แล้วก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นนักล่าสายบิด
ต่อมาก็เกิดการทะเลาะกันมีการหักหลังกันจนตัดสัมพันธ์กัน
อย่างข้อความทำนองที่ว่าตามกระทืบตามยิงคนให้
ถ้าไม่มีตนเองในตอนนั้นใครจะทำงานนี้ให้
เมื่อลูกน้องทำงานพลาดกลับขับไล่สายส่ง
ซึ่งอดีตลูกน้องเทพบุตรโซโลบอกว่า
ตอนนี้เขาได้มามอบตัวกับตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว

ค่ะก็ที่มีคลิปออกมาเยอะก็เป็นเพราะว่า
เขาจะว่าจ้างกลุ่มวัยรุ่นหรือใครก็ได้เนี่ยไปทำร้ายร่างกายคนที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติดใช่ไหมคะ
แล้วถ้าใครไปทำให้ก็ได้เงินจำนวนนึงแต่ถ้าใครทำให้แล้วถ่ายคลิปแล้วโพสต์คลิป
ในโลกออนไลน์จะได้เงินเพิ่มคนก็เลยถ่ายคลิปโพสต์คลิปกันเยอะไง
มันก็เลยมีคลิปหลุดออกมาแบบนี้เยอะเลยนะคะแล้วก็มีคลิปจากอดีตลูกน้องของเทพบุตรโซโลมาด้วย
จากการสืบสวนของตำรวจนะคะบอกว่าเครือข่ายเทพบุตรโซโลคือกลุ่มเดียวกันกับแก๊งมันทุกเม็ดนะคะ
พอถูกจับกลุ่มก็หลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวเรื่องของการปราบปรามแก๊งมันทุกเม็ดมาเยอะ
ตำรวจบอกว่าออกหมายจับแก๊งมันทุกเม็ดไปเป็นสิบหมายแล้วนะคะก็หลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนเทพบุตรโซโลเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของคนสั่งการ แล้วก็แบ่งทีมสั่งคนดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องของการควบคุมการขายยาเสพติด
ก็มีอยู่ในหลายจังหวัดนะคะบางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยนะคะเขาตั้งเป็นสำนักงานเลยค่ะ
เป็นสำนักงานดูแลเรื่องของการกระจายยาเสพติดเรื่องของการคุมเงินเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างนี้
ตัวส่งบัตรประจำตัวประชาชนมาให้ด้วยนะรายไหนเบี้ยวไม่จ่ายค่ายาเสพติดก็จะส่งลูกน้องออกไปล่า
ถ่ายคลิปขณะทำร้ายร่างกายแล้วก็โพสต์คลิป
เขาอ้างว่าสิ่งต่างเหล่านี้คือกฎกติกาของเครือข่ายยาเสพติดเครือข่ายนี้
อีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการขู่ พวกขบวนการของมันใช่ไหม
ว่าอย่าเบี้ยวนะถ้าเบี้ยวก็จะถูกแบบนี้ใช่ไหม
เอาการติดตามตัวนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสตมนะครับ
ในฐานะรองผู้มนวยการศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
หรือสปอศตรบอกว่าจากการสืบสวนเพื่อตามจับกลุ่ม
ตอนนี้มีความคืบหน้าจนสามารถพิสูจน์ทราบถึงชื่อนามสกุลและภูมิลำเนาของ
พบุตรโซโลได้แล้ว ยืนยันว่าเทพบุตรโซโลเป็นคนไทยที่มีตัวตนจริง
ตำรวจรู้แล้วว่าหลบหนีอยู่ที่ไหนโดยในวันพุธนี้จะแถลงข่าวเรื่องการจับกลุ่ม
ตัวเครือข่ายเทพบุตรโซโลเพิ่มแต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับ
จำนวนผู้ต้องหาไม่ขอยืนยันว่าการแถลงข่าวในวันพุธที่จะถึงนี้จะนำตัว
เทพบุตรโซโลเนี่ยมาแถลงข่าวด้วยหรือไม่ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ยังบอกว่าขณะนี้ยัง
ยืนยันว่าเทพบุตรโซโลหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านตามที่เป็นกระแสข่าวหรือไม่
แต่ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ความสำคัญกับคดีนี้กำลังติดตามเรื่อง
ด้วยตัวเองและกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
เอาเป็นว่าตำรวจรู้แล้วชื่อนามสกุลภูมิลำเนา แต่จะนำตัวมาหรือเปล่าด้วยเดี๋ยวรอดูนะคะ